ตอนนี้ปัญหาเรื่องของภัยแล้งก็จะตามมาว่าแหล่งน้ำต่างๆนั้นมีปริมาณค่าความเค็มที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ซึ่งทางด้านของประมงจังหวัดปราจีนบุรีก็ลงพื้นที่ไปสำรวจแม่น้ำปราจีนบุรีที่อำเภอบ้านสร้างไปวัดค่าความเค็ม
แล้วก็พบว่าค่านั้นสูงเกินค่ามาตรฐานค่อนข้างมาก
นำไปใช้ทำการเกษตรก็ไม่ได้แล้วด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์เลยค่ะ
หลังเผชิญปัญหาน้ำเค็มรุกเร็วกว่าที่คาด จนส่งผลกระทบต่อระบบทางการแพทย์ โดยเฉพาะหน่วยฟอกไตเทียมของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ซึ่งไม่สามารถนำน้ำไปกลั่นเป็นน้ำบริสุทธิ์สำหรับฟอกเลือดให้ผู้ป่วยได้
โดยผลจากการตรวจวัดค่าความเค็มในวันนี้ด้วยอุปกรณ์วัดแบบส่องกล้องของกรมประมงพบว่า
เพราะจะทำให้พืชพันธุ์เสียหาย แต่กระบวนการผลิตน้ำประปายังผลิตได้ตามปกติ เพียงแต่ต้องนำน้ำจืดไปเจือจางให้ความเค็มลดลง
ส่วนการตรวจวัดค่าความเป็นกรดด่างและค่าออกซิเจนที่ละลายในน้ำยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ด้วยความเค็มระดับนี้นะครับอันแรกก่อนคือต้องแบ่งในในเรื่องของในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องในเรื่องของการเพาะปลูก นะครับ ในมาตรฐานของความเค็มเนี่ยที่ที่ที่มีข้อจำกัดไว้เกี่ยวกับเรื่องการเพาะปลูกเนี่ยเขากำหนดให้ไม่ควรความเค็มไม่ควรจะเกินสอง พี พี ที หรือสองส่วนในพันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเกินจากนี้ไปแล้วเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อพืชนะครับทำให้พืชตายได้ครับ สำหรับในเรื่องของสัตว์น้ำความเค็มขนาดนี้ระดับนี้ยังไม่มีปัญหาครับ
ปีนี้ปัญหาน้ำเค็มรุกเร็วกว่าทุกปีในแม่น้ำบางปะกงเนื่องจากปัญหาแล้งและ ปริมาณน้ำภายในเขื่อนคลองด่านเขื่อนศรียัดมีปริมาณน้อยจนไม่สามารถผลักดันน้ำเค็มได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนี่ยเนี่ยห้องล้างไตครับ
ส่งผลให้น้ำเข็มดันตัวจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เรื่อยไปจนถึงเขตอำเภอเมืองปราจีนบุรีในวันนี้
หลายฝ่ายจึงวิตกว่าหากสถานการณ์ภัยแล้งยังรุนแรงอยู่
ปัญหาน้ำเข็มอาจทวีความรุนแรงและขยายวงกว้างขึ้นอย่างแน่นอน
ขณะเดียวกันชาวบ้านในอำเภอบ้านสร้างที่อาศัยริมแม่น้ำเริ่มประสบปัญหาบ้างแล้ว
โดยเฉพาะน้ำประปาที่ใช้อาบทำให้เกิดอาการคัน
และบางวันมีรสชาติเค็มมาก
ก็มีเวลาตอนอาบน้ำครับบางทีมันเวลาอาบแล้วมันก็คันแล้วก็เหนียวตัวครับ
ล่าสุดประปาอำเภอบ้านสร้างประกาศว่าไม่สามารถนำน้ำจากแม่น้ำปราจีน
ขึ้นมาผลิตปลาปลาได้แล้ว เพราะน้ำมีรสชาติเค็มมาก
จึงหันไปใช้แหล่งน้ำจืดจากสระของเทศบาล
ที่ได้ขุดไว้ประมาณ ยี่สิบสาม ไร่ ผลิตประปาทดแทนชั่วคราว
ซึ่งคาดว่าจะรองรับการใช้น้ำได้ราวสองเดือน
แม้ปรากฏการณ์น้ำเค็มหลายคนจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
ที่เกิดขึ้นอยู่เสมอแต่สำหรับปีนี้
เจ้าหน้าที่ระบุว่าต้องเฝ้าระวังและจับตาเป็นพิเศษ
และต้องรอหนทางแก้ไขจากธรรมชาติ
ที่จะทำให้ปัญหาคลี่คลายได้คือน้ำฝน
ที่จะช่วยผลักดันน้ำเข็มลงสู่ทะเล

เพราะย่างเข้าฤดูร้อนเต็มตัวแล้ว
ประชาชนต้องช่วยการประหยัดการใช้น้ำ
เพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถพยุงสถานการณ์

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน